ที่ร้อยเอ็ดค่ะผู้หญิงคนนึงเธอเป็นหางเครื่องหมอลำซิ่ง

โอ้โหช่วงนี้มีงานนี่ถือว่าดีมากแล้วนะ

อยู่มีมอเตอร์ไซคันนึงมาขี่ขวางปาดหน้ารถเอาไว้เลย
แล้วผู้ชายก็เดินลงจากรถมอเตอร์ไซค์มา
พยายามทุบกระจกพยายามกระชากประตู
ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนเก่าของแดนเซอร์คนนี้นะ
แล้วเธอบอกว่าโอ้โหตอนที่คบกันเนี่ยนะ
โดนทำร้ายร่างกายจนแทบจะทนไม่ไหวอะค่ะ

ฮัลโหลค่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งคุณคัตติ้งนะครับ ค่ะอัน
อยู่พี่อยู่พี่พูนค่ะ อยู่ ทางบ้านน้องแคนนี่ค่ะ มาตบเพิ่นมาทุบกระจกค่ะเพิ่นมาทุบกระจกเพิ่นจะมาทำหลังกายหางเครื่องค่ะ มาซอยเนี่ยค่ะอยู่ทางบางแคนค่ะ เฮ้ย ค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นทุบกระจกแบบแห้งเลยค่ะหนูอยาก จังได เฮ้ย
นี่ค่ะผู้หญิงมากันสองคนแล้วผู้ชายมาทุบรถพยายามกระชากรถแบบนี้นะคะ
บอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นแฟนเก่าของเธอเองที่เป็นคนขับอะค่ะ
เป็นหนึ่งในหางเครื่องกำลังจะไปแสดงที่งานหนึ่งนะคะ
ฝ่ายชายก็เนี่ยจอดมอเตอร์ไซค์ขวางแล้วก็อารวาสคลุ้มคลั่งแบบนี้เลย
บอกว่าโอ้โหตอนคบกันถูกทำร้ายร่างกายมาหลายครั้งแล้ว
ถ้าลงไปอีกคราวนี้โดนทำร้ายร่างกายแน่นอน

แล้วมันมีจังหวะที่ผู้ชายเนี่ยวิ่งมาพยายามจะกระชากประตูรถ
เธอก็เลยอาศัยจังหวะนั้นเร่งเครื่องแล้วก็ขับรถหลบหนีไปเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะที่ถนนในตำบลโพชัยอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
คนในรถเนี่ยเป็นคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้แล้วก็บอกว่า
แฟนนุ่มคนนี้ที่เป็นอดีตแฟนเนี่ยขับตามเพื่อนเธอมาตั้งแต่งานหมอลำแล้วค่ะ
มีเรื่องกันที่หลังเวทีมารอบนึงแล้วด้วยจนขี่มอเตอร์ไซค์มาดักทุบรถอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
บอกว่าถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วอยากจะฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยตามตัวด้วย
เพราะว่าตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ
โอ้โหนี่นะคะมาทุบเรียกขนาดนี้
ใครจะกล้าลงไปล่ะคะก็ต้องแจ้ง ตำรวจ ถูกต้องแล้วนะคะ ใช่ ค่ะ